ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเตรียมพิธีพระราชทานเพลิง
หลวงพระคูณปริสุทธโธนะครับซึ่งจะมีขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในช่วงเวลานี้
ก็เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนะครับเพื่อระลึกถึงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ทุกฉบับนะครับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณนะครับท่านสามารถเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับ
อย่างเช่นฉบับ เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ
จะเป็นเรื่องราวภาพพระบรมวงศานุวงศ์กับหลวงพ่อคูณนะครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ
ถ้าท่านติดตามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษในแต่ละวันนั้นก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปนะครับ
เพื่อเป็นที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
สามารถซื้อหาได้ตามแผงหนังสือทั่วไป รวมทั้งที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับนอกจากการเป็นพระที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น
ทั้งการพูดและการปฏิบัติตนแล้วคติธรรมของท่านยังเป็นแนวทางปฏิบัติให้กับคนรุ่นหลังได้ไม่น้อยนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของความสมถะและการเป็นผู้ให้ ติดตามจากรายงานครับ
กูทำความดีเขาจึงให้ของดีแก่กู กูไม่เคยยินดียินร้ายในลาบยศสันเสริญ
กูอยากทำงานช่วยชาติบ้านเมืองให้เจริญ กูไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เพราะกูมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
หลากหลายคติธรรมคำสอนของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ถูกจารึกไว้อย่างพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคู
เพื่อให้ลูกศิษย์รุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติภายหลังท่านได้ละสังขาร
ซึ่งก่อนที่ท่านจะได้ละสังขารไปนั้น
หลวงพระคูณยังได้ฝากคำสอนให้แก่ลูกศิษย์อีกจำนวนหนึ่ง
เพื่อยึดเป็นหลักในการช่วยเหลือสังคมสืบต่อไป
พระครูอนุวัฒน์ชินวงศ์หรือหลวงพ่อจอยชินวังโสเจ้าอาวาสวัดโนนไทย
ได้เคยฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เล่าให้ฟังว่า
เมื่อพูดถึงหลวงพ่อคูณก็จะนึกถึงพระที่ใจดีมีเอกลักษณ์โดดเด่น
ที่คนมักจำได้คือการนั่งยองและในมือข้างหนึ่งจะถือยาสูบมวลใหญ่ไว้
หลวงพ่อคูณได้มอบวิชาความรู้ต่างให้แก่หลวงพ่อจอยเพื่อมุ่งหวัง
ให้มาช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากและท่านมักจะสอนหลวงพ่อจอยเสมอว่า
เงินที่ท่านได้เงินมาท่านจงนำไปช่วยเหลือคนอื่นเขา
อย่าเอามาเก็บไว้เป็นของตัวเองยิ่งให้มากยิ่งได้มากไม่อดไม่ยากไม่จน
ที่แสดงให้เห็นถึงการเป็นพระผู้ให้อย่างแท้จริงที่พระรุ่นใหม่ในปัจจุบันควรยึดถือปฏิบัติ
ท่าน ได้เงินมาต้องช่วยเหลือเขา ต้องให้เขา จะเอามาใส่กระเป๋า
จึงหายมากจึงได้มาก ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
เป็นตัวอย่างนี้คือต้องเป็นผู้ให้
ท่านคือเป็นผู้ให้ พ่อก็ตามท่าน
เช่นเดียวกับสำเริงกลิ่นสูงเนิน
ที่เล่าว่าได้มีโอกาสบวชกับหลวงพระคูณ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อยู่กับท่านนานถึง เก้า พรรษา

และหากจะเรียกว่าเป็นสิทธิ์ก้นกุฏิของหลวงพระคูณ
ก็คงจะไม่ผิดไปจากความเป็นจริงมากนัก
สำเริงเล่าว่าแม้จะอยู่กับหลวงพระคูณมานาน
แต่ตนเองก็ไม่เคยพบเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับอิทธิปฏิหาร

มีเพียงคติธรรมและคำสอนจากท่าน

หลวงพระคูณมอบไว้ให้กับลูกศิษย์

โดยเฉพาะในเรื่องของการมีเมตตาการให้และความสามัคคี

สำเริงจำได้ขึ้นใจเสมอมาก็คือ
ยิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้
คติธรรมของท่านก็คือที่ฝังใจอยู่ก็คือ
ยิ่งเอายิ่งอด ยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้
อะไรเงี้ยท่านเคยพูดครับผม
คือเมื่อเรามีเราก็ แบ่งปัน เพื่อนฝูงครับผม
ก็คือคนที่เขาด้อยกว่าเรา
แล้วก็ เมื่อเราให้เราก็สบายใจเรา
นั่นแหละก็คือบุญกุศลที่เกิดแก่เรา ครับผม
ถึงเราไม่มีมาก เราก็ให้น้อยๆเท่าที่เราจะทำได้ครับผม

ลูกหา ปรากฏเป็นคติธรรมคำสอนมากมาย
มุ่งหวังให้ทุกคนใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานการเป็นคนดีของสังคม
แต่สิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากเลื่อมสายศรัทธาหลวงพระคูณ
ไม่ได้อยู่ที่แค่คำสอนของท่านเท่านั้น
หากแต่เป็นการปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างแก่ลูกศิษย์ได้แจ้งประจักษ์
โดยเฉพาะในเรื่องของการยึดมั่นในความสมรรถะ
และการบำเพ็ญบริจาคทานเพื่อสาธารณประโยชน์ผู้ตกทุกข์ได้ยาก
จนมีผู้เรียกขานท่านว่าเป็นภิกษุสมถะแห่งดินแดนอีสาน
บำเพ็ญทานอันยิ่งใหญ่ เป็นพระผู้ให้
แม้กระทั่งวาระสุดท้ายในชีวิตของท่าน

เมื่อเวลากูหมดชีวิตหรือหมดลมหายใจเข้าออกแล้ว
พวกมึงก็จะได้หน่วงเหนียวเลย
ให้เขาไปเถอะกูก็มานึกดูว่า
อยากจะสร้างบารมีในเรื่องบริจาคศพดีกว่าไปเผาทิ้ง
ให้เขาเอาไปเป็นทานไปเป็นครูเขา
เขาจะได้เอาไว้ พิจารณา หาเหตุผล
กูบริจาคไปนะพวกมึงก็ควรจะโมทนาสาธุการกับกู
ทำบุญร่วมกับกูไปเถอะลูกหลานเอ้ย